ปกติถุงยางมีรสสตรอเบอรี่ รสอะไรแปลกๆรสมิ้นท์ อืม

หนุ่มต้องถามหนุ่มเมื่อก่อนหนุ่ม ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต โคล่ารสกล้วยหอม

ใช่เยอะมันหลากหลายอะอืม
ถ้าเป็นรสกะเพรามันไม่แสบเหรอวะ

นี่เขาบอกรสหรือกลิ่นนะคะอันนี้เหมาเป็นกลิ่น
มันเป็นกลิ่นมันไม่ใช่รสมดดำ
ใครจะเอากะเพรามาทาถุงยางล่ะ

ไม่แล้วมันถึงเวลา
กลิ่นกะเพราไงไม่เป็นกลิ่นกระเพรา

นั่นคือถุงยางอนามัย รสกะเพราไก่เธอ
เพจก็เลยสงสัยทันทีว่า มันไม่ใช่กลิ่นไง
เขาเขียนว่ารสรสกะเพราไก่

เฮ้ย ถ้าใช้ถุงยางกะเพราไก่
ผิวเรียบกลิ่นกะเพราไก่
ชีวิตรักเนี่ยมันจะกลายเป็นความแสบเกินต้านหรือเปล่า

ผ่านการทดลองถึงสามขั้นตอนหรืออะไรสักอย่าง ไหนไหนมาดู

ตรงหน้ากล่องอะ อะ ดูหน้า

การทดลองมากถึง๓ขั้นตอน
ทดลองอะไรอีกสามขั้นตอนนะ ทดลอง คงทดลอง
ว่าไม่แสบร้อนแล้วก็อาจจะแบบเหนียวจริงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
คือไม่ไม่ไม่ทะลุไม่อะไรอย่างเงี้ย เขาเขาเคมข้างหน้าเลยไงมันต้องแบบ ทุกวันนี้
เวลาจะซื้อของเราจะอ่านจากรีวิวถูกต้องไหม
ทางเพจเนี่ยก็มีคนเข้าทางเพจก็ไม่รอช้าไปซื้อสินค้าดังกล่าวมารีวิวทันทีเพราะ
ระบุข้อความว่าได้กลิ่นกระเพราชัดเจนมาก
แต่ในเรื่องความแสบนั้นไม่มีแต่อย่างใด

ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ควรลองเสริมสร้างประสบการณ์น่าตื่นเต้นด้วยกลิ่นกะเพราไก่

เมื่อวานเพิ่งนำเสนอไปแต่ผู้บริโภคสงสัยว่ามันจะคาวไหมมันจะแสบไหมอะ
เราลองให้แล้วนะกลิ่นกะเพราไก่กลิ่นกะเพราชัดเจนมากไม่แสบมีแค่กลิ่นเงย
ครั้งหนึ่งในชีวิตคิดลองจะดีกว่าดอกอะไรเนี่ย ตอกสด

เสริมประสบการณ์อันน่าตื่นเต้นด้วยกลิ่นกะเพราไก่เถอะ
ขณะเดียวกันก็มีคนแท็กกันมาเพียบเลยนะฮะเพื่อให้มาดูถุงยางอนามัยไทยแลนด์ที่น่าจะมีขายเฉพาะ Thailand only

ต้องปะล่ะมาช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ที่ไหนก็มีเพราะถือว่าเป็นกลิ่นเอกลักษณ์แล้วก็ไม่รู้ว่าน่าหลงไหลไหม
แต่ที่แน่ครั้งหน้าที่ได้กินกะเพราไก่อาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนี้ก็ได้
โถโถ เนี่ยนะ อ้าวโอเค สดกว่าไทย ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา